นี้นะครับจะเห็นว่าด้านหลังนะครับมีมวลชน
คนเสื้อแดงนะครับทยอยมาเพื่อที่จะปัก
ต้อนรับนะครับแล้วก็

แม้ว่าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็จะมีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
สินค้าซึ่งด้านล่างก็จะเป็นจุดที่
ให้สื่อมวลชนลงทะเบียนมีลานจอดรถนะครับ
แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของผม
จุดที่นายทักษิณนะครับคาดว่าจะลงเครื่องบิน
แล้วก็มาที่อาคารผู้โดยสารบริเวณนั้นนะครับ
แล้วก็จะต้องผ่านมายังถนนเทวริสนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่แล้วก็มีมวลชนคนเสื้อแดงนะครับ
ปักหลักรออยู่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งเรานะครับก็ได้คุยกับทาง ตัวแทนนะครับ
ของกลุ่ม ของนายนิยมนพรัตน์นายเคเสื้อแดงนะครับ
นายสมบัติทองย้อยอดีตกาดของเสื้อแดงนะครับ
มาเตรียมความพร้อมก็บอกว่า ได้รับการประสานงานนะครับ
จากคนเสื้อแดงนะครับหลากหลายจังหวัดที่จะเดินทางมา
รับนายทักษิณในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ซึ่งจะรวมตัวกันที่ลาดสวายนะครับมีการใช้รถส่วนตัว
ทยอยเดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ
จากจังหวัดปราจีนนะครับก็จะเดินทางกันมาเองนะครับ
ในช่วงตีห้านครพนมนะครับก็น่าจะมาค่ำคืนนี้
ราชบุรีก็นัดหมายกันตีห้านะครับเป็นกลุ่มคนแสดงป้านา
นัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันอำเภอบ้านโป่งครับ
จะออกเดินทาง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
อยุธยานะครับบอกว่าแกนนำจะรวมตัวกันขึ้นรถไฟเวลาตีสี่นะครับ
มุ่งหน้ามาที่ดอนเมืองนะครับส่วนสายเหนือก็จะมุ่งหน้ามาที่ดอนเมืองเลยนะครับ
ส่วนสายอีสานเนี่ยก็จะมีการนัดหมายกันอีกทีในช่วง เที่ยงคืนนะครับ
จนถึงช่วงหกโมงเช้ามหาสารคามก็จะออกเดินทางคืนนี้นะครับ
จังหวัดนครราชสีมามวลชนคนเสื้อแดงกลุ่มอำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนอำเภอต่างๆก็จะเดินทางกันมาเองนะครับ
บอกว่า โดยเฉพาะภาคอีสานมีรถบัสกว่าสิบห้าคันนะครับที่จะเริ่มเดินทางตั้งแต่ค่ำคืนนี้
เราได้ไปคุยกับคนที่มาปักหลักค้างคืนนะครับเพื่อที่จะรอรับนายทักษิณกลับบ้าน
บางส่วนบอกว่ารอคอยวันนี้มานาน สิบเจ็ด ปีนะครับ
ไม่เคยลืมสิ่งที่นายทักษิณทำเพื่อประเทศชาติ
อยากให้กลับมาอยู่บ้านนะครับแล้วบอกว่า
อยากให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไม่อยากให้ไปไหนแล้วครับ

ขอให้ท่านเดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างแคล้วคลาด จาก สิ่งที่ไม่ดีนะคะ
คนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ
กลับมานะคะกลับมาไวกลับมาทำให้ประเทศไทยเราเจริญเหมือนเดิมนะคะ
เพราะที่คนไทยลืมท่านทักษิณไม่ได้ทุกวันนี้
ก็ความดีของท่านที่ทำให้ประเทศไทยเยอะ
แต่ไม่มีใครพูดถึงค่ะแต่พวกเรารู้เราถึงได้รอคอยวันนี้
รอตรงนี้นอนตรงนี้ค่ะ
รอท่านเวลาท่านลงลงเครื่องเราก็จะไปรับท่าน
ให้ท่านอยู่ประเทศไทยเลยไม่ให้ไปไหนแล้ว
บรรยากาศตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่า
กลุ่มคนเสื้อแดงนะครับก็ปักหลักอยู่ริมถนนเทวริตนะครับ
มีการนำอาหารน้ำดื่มนะครับ
ตอนนี้มีการตั้งเตาเพื่อที่จะทำอาหารนะครับ
รองรับคนเสื้อแดงที่จะทยอยเดินทางมาตั้งแต่ค่ำคืนนี้นะครับ
รวมถึงต่างจังหวัดที่น่าจะมาถึงกันนะครับ
เป็นระยะระยะจนถึงช่วงเช้านะครับ
ซึ่งพวกเขาบอกว่าจะปักรอตรงนี้นะครับ
ก็จะต้องผ่านถนนเส้นนี้ก็จะรอต้อนรับนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สนามบินดอนเมือง
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ เจ้าหน้าที่เองก็ไปรอดูสถานที่หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ ส่วนคุณปิยชาติเมื่อสักครู่รายงานสดมาในส่วนของภาคประชาชนนะครับใช่ค่ะ